นาฬิกาของเมื่อคืนที่ผ่านมาครบกำหนดเส้นตายแล้ว
ที่จะให้พระธรรมชโยติดต่อเข้ามาครับ

สำหรับคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
และจนถึงในขณะนี้นะคะเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสี่

ส่วนบรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ

และหากนับจากกำหนดเวลาที่ทางตำรวจให้กับพระธรรมชโยต้องเข้ามอบตัวนั้น
ขณะนี้ผ่านไปเกือบสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับ
ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้ามอบตัวแต่อย่างใด
ขณะที่บรรยากาศทั่วไปในวัดของวันนี้ยังคงเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นก็คงมีอยู่อย่างเข้มงวดครับ
ธันวาคมคือวันเลยกำหนดเส้นตายที่รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ขีดเส้นไว้ให้พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ต้องเข้ามอบตัวหลังมีหมายจับจำนวนสามหมาย
ในคดีบุกลุกป่าสร้างสถานปฏิบัติธรรมสวนป่าหิมวันจังหวัดเลย
เวิลพีซวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
และหมายจับของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในข้อหาสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
แต่ตั้งแต่เที่ยงคืนวานนี้จนถึงขณะนี้
ยังไม่มีวี่แววหรือความเคลื่อนไหวใดจากพระธรรมชโย
ที่จะติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจแต่อย่างใด
รวมไปถึงท่าทีของศิษยานุสิตและพระลูกวัด
ที่เปลี่ยนท่าทีจากการให้ข่าวซึ่งก่อนหน้านี้ออกมายืนยันอยู่เสมอ
ว่าพระธรรมชโยนั้นยังคงอยู่ภายในวัดนะครับ
แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเจ้าหน้าที่มีท่าทีว่าจะเอาจริงในการเข้าจับกลุ่ม
แต่กลับออกมาให้สัมภาษณ์ไปในแนวทางว่าไม่แน่ใจว่าพระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัดหรือไม่
รวมไปถึงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น
เริ่มมีคณะศิษยานุสิตเดินทางมาทำบุญเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อย
ซึ่งสอดคล้องกับทางการข่าวนะครับว่า
เป็นการระดมมาเพื่อเป็นโล่มนุษย์ป้องกันการเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
แต่อย่างไรก็ตามครับผู้ที่เกี่ยวข้องของวัดก็ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าวแล้ว
พร้อมยืนยันด้วยนะครับว่าเป็นการเดินทางมาทำบุญตามปกติครับ

มีรถของกรมสอบสวนคดีพิเศษจำนวนสองคันเข้ามาจอดบริเวณด้านหน้าประตูวัด
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ลงจากรถแต่อย่างใด
ซึ่งจากการสอบถามนั้นก็ให้เหตุผลนะครับว่ามาเพื่อสังเกตการณ์เท่านั้น
และไม่อนุญาตให้บันทึกภาพก่อนรีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับพระมหานพรปุญญชโย
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรก็ออกมาสัมภาษณ์
เกี่ยวกับเรื่องครบกำหนดเวลาที่ตำรวจให้กับพระธรรมชโยนะครับ

และให้ทางตำรวจนั้นว่าไปตามหน้าที่
แต่หวังว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะดำเนินการอย่างเหมาะสม
เพราะวัดเป็นองค์กรทางศาสนา
ขณะที่เรื่องหมายจับในคดีบุกลุกที่ดินนั้น
พระมหานพพรบอกนะครับว่าทีมกฎหมายวัดยังยืนยันว่าไม่ได้รับหนังสือดังกล่าว
ส่วนที่มีเอกสารมาติดด้านหน้าวัดหลายวันก่อนนั้น
หากทีมกฎหมายเป็นคนนึงออกก็คงอยู่ในขั้นตอนของการหารือ
ซึ่งทีมกฎหมายนั้นยังไม่ได้แจ้งอะไรกลับมาครับ
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยรอบนั้น
วันนี้ยังคงตรึงกำลังโดยรอบอย่างเข้มงวด
ซึ่งประตูทางเข้าหลักคือประตูที่เจ็ดที่อยู่ติดกับถนนคลองหลวง
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรเพื่อขอเข้าพบพระธรรมชโยนั้น
วันนี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอยู่ป้อม
คอยตรวจตารถยนต์ที่เดินทางเข้าออก
โดยมีการขอให้ประชาชนที่เดินทางมาวัดลดกระจกข้างลง

ซึ่งโดยรวมนั้นสถานการณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงปกติครับ
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีความพยายามเข้าจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย

ทางตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่นั้นจะมีมาตรการหรือปฏิบัติการใดๆออกมาครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี